วัฒนธรรมการใช้ปูนแดงยังพบได้ตามพื้นที่ท้องถิ่นต่างจังหวัดในหลายๆพื้นที่ในการผลิตปูนแดงเพื่อใช้กินหรือใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ
โดยเฉพาะปูนแดงที่บ้านกอกตำบลพลับพลาอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา
เป็นพื้นที่ผลิตปูนแดงที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นปูนดีบ้านกอก
ซึ่งคนที่ใช้ปูนสำหรับวัฒนธรรมการกินหมากพลูจะบอกต่อต่อกันว่า
ปูนที่ดีกินอร่อยจะต้องกินแล้วกระชับปากไม่กัดปากทำให้ปากตึง ลิ้นตึงและฟันจะไม่โยกคลอน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน